วันนี้ผมอยากประกาศหนึ่งก้าวเล็กๆ แต่เป็นก้าวที่สำคัญนะครับ ที่เรากำลังจะเดินหน้าบนเส้นทาง ที่จะช่วยพี่น้องประชาชนสามารถ กลับมาทำมาหาเลี้ยงตัวเองกันได้อีกครั้ง
เจ็ดนาฬิกาห้าสิบนาทีเชิญที่หน้าจอทีวีฮะหลังจากที่เราจะมีการเปิดประเทศหนึ่งพฤศจิกายนมีหลากหลายอุปสรรคมารออยู่แล้ว
แรงงานต่างด้าวเถื่อนทะลักเข้ามา เรื่องของโควิดที่มีการพัฒนาสายพันธุ์ฮะ
แต่การเปิดประเทศจริงคือการขับเคลื่อนเศรษฐกิจ
ตอนนี้หลายภาคส่วนหลายพิกัดทั่วไทย พร้อมแล้วที่จะมีการเปิดประเทศ หนึ่ง พฤศจิกายนฮะ
นับถอยหลังกันสักหน่อยเหลือกี่วันเดี๋ยวดูมุมจอ
มุมจอด้านล่างเดี๋ยวจะนับถอยหลังถ้าหากนับวันนี้คือ ยี่สิบเจ็ด
วันพอดีพอดีนับถอยหลังจากวันนี้ ห้า วันเปิดประเทศไทยครับ ครับ
ไล่เลียงไปที่ไหนก่อนดีเอากรุงเทพก่อนได้ไหม
กรุงเทพมหานครฮะสำนักพระราชวังแจ้งเปิดให้นักท่องเที่ยวเข้าชม
เขตพระราชฐานและสถานที่ท่องเที่ยวจุดต่างๆได้
เช่นพระบรมมหาราชวังวัดพระแก้ว
พระราชวังบางปะอินจังหวัดพระนครศรีอายุทยาก็ไปชมได้
หรือพระราชดำหนักภูพิงราชนิเวศเชียงใหม่
ก็ได้เหมือนกันได้วันไหนนะครับหนึ่งพฤศจิกายน
การจะเข้าไปแต่ละสถานที่เป็นมาตรฐานสากลฮะ
ในเรื่องของการรักษาระยะห่างเรื่องของ Social Distancing นะครับ
สแกนล้างมือครบถ้วนเหมือนเดิม
กรุงเทพมหานครก็คือท่านผู้ว่าอัศวินขวัญเมือง
เตรียมการไว้คุยกันไว้ว่าเวลาเปิดปุ๊บเนี่ย
จะมีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวประเทศไทยขนาดไหนกันเชียว
คึกคักแน่นอนอย่างน้อยสามแสนคนต่อเดือน
สำหรับกรุงเทพมหานครและภาคส่วนอื่นก็จะมีการขับเคลื่อนไป
ไปที่ทางภาคตะวันออกครับชนบุรีพัทยา
เดี๋ยวพัทยาเนี่ยเขาจะเอาเทศกาลดนตรีกลับมาอีกที
อะไรนะ พัทยา Festival เหรอ Music Festival Music Festival อะไร
ปี สองพันยี่สิบเอ็ด จะกลับมาอีกทีและรอบนี้จัดรัวๆ สี่ สัปดาห์เต็มๆ
พฤศจิกายน สิบสอง สิบสาม สิบเก้า ยี่สิบ สามถึงสี่ ธันวาคมอันนี้
พัทยามิวสิกเบื้องต้นนะจะมีจัดที่ไหนบ้าง
ชายหาดเมืองพัทยาและจะขยับไปที่จอมเทียน
จะขยับข้ามเกาะไปเกาะล้านด้วยแล้วกลับมาที่ลานโพ
และจะกลับไปที่หาดพัทยาอีกทีหนึ่งนะครับ
ยาวไปยาวไปสำหรับการเริ่มต้นเปิดประเทศนะครับ
นี่คือความเคลื่อนไหวของพัทยาชนบุรีครับ